กรณีเพื่อนสองคนเป็นนุ่มไทยใหญ่ทั้งคู่
คนหนึ่งชื่อโทนคนหนึ่งชื่อตะ

พอได้สักพักเริ่มเมาแล้ว
พูดกันถึงเรื่องผู้หญิงปรากฏว่าทะเลาะกัน

ตะหยิบขวดเบียร์มาฟาดโทน

แล้วก็ตัวเองนำศพของเพื่อนไปหมกไว้ในบ่อเกลอะ
กะอำพางคดีนะคะแต่ว่าไม่รอดนะคะ
สุดท้ายตำรวจไทยของเรานี่แหละค่ะ
สามารถตามไปจับกลุ่มได้นะคะ
โดยเป็นตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สามารถไปจับกลุ่มนายตะอายุสามสิบสองปี

หลังจากที่ก่อเหตุฆ่านายโทนลุงแสงอายุสี่สิบสี่ปี
นายโทนเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะ
พอฆ่าเสร็จแล้วแล้วก็นำศพนายโทนไปทิ้งอำพรางคดี
ไว้ในบ่อเกลอะบริเวณบ้านที่กำลังก่อสร้าง
ในพื้นที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมค่ะ
ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรแม่ริมนะคะ
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายตะได้
ขณะที่หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในสวนกะหล่ำปลี
ดอยในพื้นที่บ้านแม่ขิตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริม
หลังจากที่จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจเขาก็ควบคุมตัวนายตะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
นี่คุณผู้ชมบรรยากาศการทำแผนนะคะ
ระหว่างการที่ทำแผนก็มีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
มาดูการทำแผนด้วยสักประมาณ ห้าถึงหก คน
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้นั่งดื่มเหล้ากับผู้เสียชีวิต
บริเวณใต้ถุนบ้านที่กำลังก่อสร้าง
แล้วปรากฏว่ามีปากเสียงกันเรื่องของชู้สาวค่ะ
ต่อมาก็ได้คว้าขวดเบียร์เนี่ย
ฟาดไปที่บริเวณศีรษะของนายโทนสองครั้ง
แล้วเข้าไปทำร้ายซ้ำอีกค่ะ
จนกระทั่งนายโทนเสียชีวิต
แล้วนำศพของนายโทนไปทิ้งไว้ในบ่อเกลอะ
กะว่าจะอำพลางคดีว่านายโทนเสียชีวิตเอง
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจไทยเขาก็เก่งนะ

หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็นำรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
แลกที่ร้านขายรถจักรยานยนต์มือสองที่อำเภอแม่ริม

กะว่าจะกลับข้ามไปฝั่งลาวคือกลับประเทศตัวเอง

ตำรวจไทยก็ตามจับกุมตัวได้ในที่สุดเนี่ยนะคะ เมาเหล้า อ๋อกินกันประจำไหมกินเหล้ากันบ่อยไหม อืมใช้ อ๋อ ก็คือนัดโทรนัดกันมากินเหล้าอย่างนี้เหรอครับ หมักหมักบ่อยครับ มันลูกดิ้นมาเดียว ไปป้ากันที่ตำ วานนะครับ อ๋อแล้วเป็นเพื่อนกันนานยัง ห้าหกปีครับ อืม แล้วระหว่างที่จะตัดสินใจเอาฟาดอะทะเลาะอะไรกัน
มันว่าผมเอาเมียมันเอาแฟนมัน แล้วเลยไม่พอใจแล้วเราทำจริงเปล่าแล้วที่เขาบอก เออไม่เราเราไปมีอะไรกับแฟนเขาจริงเปล่า ครับ มีครับมันเป็นแฟนมาได้ อ๋อ นี่ไงสาเหตุ
คือตำรวจภูทรแม่ริมพยายามถามว่า
คุณไปมีอะไรกับแฟนผู้ตายจริงหรือเปล่า
ก็คือไปมีอะไรกับแฟนนายโทนจริงหรือเปล่า

เขาก็โกรธสิคะสุดท้ายแล้วก็เลยมาเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย

เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของคดีนะครับ

พัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งจากนายสมชายลุงแสงอายุ ยี่สิบ ปี
นายสมชายเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต

ทราบมาก็คือไปแจ้งความคือสิบสามกันยายนที่ผ่านมา
บอกว่าพ่อของตัวเองหายไปจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้คือ สิบห้า กันยายน

ตำรวจก็ได้รับแจ้งบอกว่าพบศพนายโทนแล้วนะ
พบในบ่อเกลอะก็เลยเร่งพยายามหาหลักฐาน
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหารายนี้ได้
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายค่ะ